คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เนี่ยหลายคนเดินทางกลับมาจากภูมิลำเนานะคะ
เพื่อมาทำงานกันต่อในช่วงหลังจากที่หยุดยาวช่วง
เทศกาลปีใหม่เนี่ยนายกรัฐมนตรีบอกว่าได้มีการสั่งให้เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนเนี่ย
อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางในช่วงนี้
และฝากเตือนประชาชนไปด้วยนะคะบอกว่าเมาไม่ขับนะ
แล้วก็ต้องรีบกลับมาทำงานด้วยอาการที่สภาพร่างกายและจิตใจมันยังไม่พร้อม

เราเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยของท่านนะคะ
ทีนี้มาดูเรื่องของสรุป ห้า วันกันหน่อยนะคะในช่วง เจ็ด วันอันตรายนะคะ
โดยศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนนช่วงเทศกาลปีใหม่
โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมีการสรุปสถิติอุบัติเหตุทางถนน
ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็คือเมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายของปีนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นวันที่ ห้า ของการรณรงค์ขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจรนะคะ
ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุค่ะ ห้าร้อยหกสิบเก้า ครั้ง เสียชีวิตไปแล้ว เจ็ดสิบสอง ศพ บาดเจ็บ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คน
ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดยังคงเป็นเมาแล้วขับนะคะคุณผู้
แล้วก็ขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด
โดยรถจักรยานยนต์เกิดอุบัติเหตุสูงสุดนะคะกว่าร้อยละแปดสิบเอ็ด
มีผู้ถูกกระทำผิด กฎหมายจราจรก็คือมีผู้ทำผิดกฎหมายจราจรเนี่ยนะคะแล้วก็ถูกดำเนินคดีรวม หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คนนะคะ
สรุปรวม ห้า วันตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา
นี่เลยค่ะคุณผู้ชม เกิดอุบัติเหตุรวมแบบนี้นะคะ สามพันห้าสิบห้า ครั้ง
ผู้เสียชีวิต สามร้อยสิบสี่ ศพค่ะ มีผู้บาดเจ็บนะคะ สองพันแปดร้อยสี่สิบแปด รายด้วยกันนะคะ
เอาล่ะถามว่าจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดคือ
จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เก้าสิบเอ็ด ครั้งค่ะ แล้วก็จังหวัดที่มียอดผู้เสียชีวิตสะสมสูงที่สุด
คือโคราชเมืองย่าโมนะคะจังหวัดนครราชสีมาเสียชีวิตสะสมแล้วสิบสี่ศพด้วยกันนะคะ
ถือว่า ห้า วันเนี่ยมีผู้เสียชีวิตลดลงกว่าช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา

จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่อยากให้มีสถิติแบบนี้เลยนะคะ
อยากให้เป็นศูนย์ด้วยซ้ำนายกก็อยากให้เป็นศูนย์ทุกปีนะคะ
ทีนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุจันทร์โอชานะคะ
บอกว่าได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน
อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ที่เดินทางกลับตั้งแต่วันนี้อย่างเต็มที่
แล้วก็ขอความร่วมมือคนที่ใช้รถ
ใช้ถนนให้ปฏิบัติตามกฎจราจร

เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น
เนื่องจากว่าจะมีปริมาณรถแน่นอนว่าหนาแน่น
เป็นพิเศษกว่าช่วงปกติ
โดยเฉพาะพนักงานขับรถโดยสารสาธารณะ
เพราะว่าต้องรับผิดชอบชีวิตผู้โดยสารจำนวนมากนะคะ
ดังนั้นจึงต้องมีการตรวจสอบสภาพรถ
ให้อยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งาน
แล้วก็คนขับรถเองก็ต้องพร้อมใช้งานด้วยนะคะ
ที่สำคัญคือต้องไม่ดื่มสุราหรือขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
และเตรียมตัวเรื่องของสภาพร่างกายให้พร้อมก่อนที่จะออกเดินทางด้วยนะคะ
เพราะเรื่องของการดื่มสุราเมาแล้วขับ
นายกรัฐมนตรีย้ำด้วยนะคะแล้วก็ฝากขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายค่ะ
ที่ช่วยกันทุ่มเทเสียสละปฏิบัติงานในช่วงปีใหม่
เพื่อความสุขของคนไทยทั้งประเทศ
ช่วงปีใหม่แบบนี้ช่วงเทศกาลแบบนี้นะคะ

ไม่ว่าจะเป็นตำรวจก็ดีกู้ภัยก็ดีทหารก็ดีนะคะ
เขาช่วยกันนะคะเขาไม่ได้ลากลับบ้านเลยนะ
ไม่มีใครได้ลากลับบ้านเพื่อที่จะช่วยประชาชน
มีการตั้งเต็นต์ตั้งจุดต่างเพื่อบริการประชาชน
ถ้าสมมุติว่าใครร่างกายไม่พร้อมจริง
จอดได้ เช็ด ผ้าเย็นสักนิดนึง ใช่ ค่ะ
ที่แจกมะขามให้กินด้วยเปรี้ยวให้รู้สึกสดชื่นแล้วค่อยขับต่อ
บางจุดสามารถจอดรถถึงขั้นนอนหลับนอนหลับพักในรถได้เลยนะคะ
มีหลายจุดนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ